เป็นคุณลุงขายไส้กรอกปิ้งอยู่ข้างทาง

ก็ไม่รู้ว่าคุณลุงเขาปวดปัสสาวะมาก
แล้วก็หรือไม่มีห้องน้ำแถวนั้นหรือยังไง
มือนึงก็ปิ้งไส้กรอกไป
มือนึงก็ถือขวดพลาสติกแล้วก็ปัสสาวะใส่ขวดอะค่ะ

คนก็ถ่ายคลิปได้ก็แชร์ในโซเชียล

โอ้โหจะตัดอนาคตคุณลุงขายไส้กรอกกันเลยเหรอ
คุณลุงเขาอาจจะปวดมากทนไม่ไหวจริง

ทำไมต้องมาประจานคุณลุงเขาแบบนี้

คือถ้าแถวนั้นมันทิ้งร้านไม่ได้
หรือว่ากลัวเดี๋ยวไส้กรอกจะไหม้เนี่ย

คุณลุงกลัวแบบใครมาขโมยรถเข็นแก ไปหรือ เปล่ายืน ยืนเยี่ยวอยู่ริ
หรือแบบมันทิ้งไม่ได้คุณลุงอยู่คนเดียวอะ
คุณลุงน่าจะเป็นลักษณะประมาณว่า

อ้าว
ทำให้คุณลุงก็ถูกวิภาควิจารณ์กันไป

ก็คราวหลังก็หาที่นะครับคุณลุงนะ